คุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้นั้นถือว่าเป็นหนึ่งวันที่มีความสำคัญ

ตอนนี้หลายคนคงเตรียมความพร้อมแล้วนะครับ
ที่จะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการลงประชามติ
ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกา

อดกังวลไม่ได้เรื่องของฟ้าฝน

หลายจุดนั้นมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เราคงได้เห็นภาพภัยพิบัตรต่างเกิดขึ้น
รวมถึงกรุงเทพมหานครเองก็มีน้ำท่วมขัง

สภาพอากาศหลังจากค่ำคืนนี้เป็นอย่างไร

กับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี

ปัจจัยตอนนี้ที่มีบทบาทต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรานั้น
มีอยู่สองปัจจัยหลักด้วยกันนะครับ
ซึ่งจะส่งผลต่อสภาพอากาศวันลงประชามติ
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง
โดยปัจจัยแรกก่อตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
นั่นก็คือร่องฝนหรือว่าร่องมรสุม
พาดยาวตั้งแต่บริเวณประเทศพม่า

ไปจรดที่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน

แต่ก็ยังคงทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

อาจจะยังมีฝนตกชุกได้อยู่ในบางพื้นที่
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อสถานการณ์ฝนตั้งแต่ฤดูฝนที่ผ่านมาอย่างมรสุมฤดูฝนนั้นก็ยังคงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและ
ตอนนี้ก็อ่อนกำลังลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นกำลังปานกลางนั่นก็หมายความว่าสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะลดลงทีนี้เรามาดูภาพรวมสถานการณ์ฝนที่จะคำนวณหลังจากค่ำคืนนี้เป็นต้นไปนะครับ

จากการตรวจสอบในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้า
กลุ่มฝนนั้นจะเริ่มก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
กลางตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันออก

จังหวัดอุบลราชธานีอาจจะตกเยอะหน่อยหนึ่งคำนวณต่อไปนะครับ
จนถึงช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยนะครับ จะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นจะเริ่มมีการ
เคลื่อนที่เข้ามาจากบริเวณประเทศพม่านะครับเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่
ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ตอนบนภาคกลางตอนกลางนะครับรวมไปถึงแนวรอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคกลาง
ภาคอีสานอาจจะต้องระวังฝนหน่อยโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครราชสีมา
อาจจะมีฝนตกชุกในช่วงเรียกเวลาดังกล่าวครับคำนวณต่อไปนะครับ
กลุ่มฝนนั้นจะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับมีตกประปรายบ้างในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับ
แล้วก็คำนวณต่อไปจนถึงช่วงเย็นค่ำกลุ่มฝนก็จะมาตกในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ตอนล่างกรุงเทพมหานครรวมไปถึงตอนบนของพื้นที่ภาคตะวันออก
นี่คือสถานการณ์ฝนตอนบนจนถึงตอนกลางครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างที่บอกแล้วครับว่ากลุ่มฝนนั้นอ่อนกำลังลง
ยังคงมีตกกระจายตัวอยู่บ้างนะครับส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดสุราชธานีจังหวัดนครศรีธรรมราช
อาจจะมีตกกระจายตัวในหลายจุดหลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะค่อยออกไปจากพื้นที่

อีกหนึ่งเรื่องที่น่ากังวลก็คือเรื่องของอุณหภูมิครับ
จากการตรวจสอบในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นแดดอาจจะแรงหน่อยในช่วงบ่ายครับ
ยังไงใครที่ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงอาจจะต้องเตรียมอุปกรณ์กันแดดไปด้วย
อุณหภูมินั้นคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางกลุ่มก้อนเมฆที่หนาตา
จึงทำให้อุณหภูมิในช่วงกลางวันไม่ร้อนระอุมากนัก
แต่ว่าเนื่องจากความชื้นที่เยอะนะครับจึงทำให้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าว

การว่าจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะสังเกตว่ามีสีเหลืองปรากฏในหลายจุดละทีเดียว
นั่นก็หมายความว่าอากาศเย็นสบายไม่เกิน๒๕องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ค่ำคืนนี้
เป็นต้นไปตลอดทั้งวันสำหรับการลงประชามตินะครับ แปดนาฬิกาไปจนถึง สิบหกนาฬิกายังไง
ความพร้อมเรื่องของสภาพอากาศแล้วก็อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ